สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรี
รวมทั้งสีเหลืองช่วงลาดพร้าวถึงสำรงนี่นะคะ
ถือว่าเป็นความหวังของคนที่อยู่อาศัยในย่านชานเมือง
หวังว่าอีกสามปีข้างหน้า
โครงการนี้จะช่วยย่นระยะเวลาในการเดินทางของพวกเขาลงได้
ไม่ต้องทนกับการสัญจรที่ติดขัด
โดยเฉพาะลาดพร้าวหรือว่าแจ้งวัฒนะ
ที่เป็นสายหลักที่การจราจรติดติดขัดค่อนข้างมากนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
บางวันรอรถเมย์เป็นชั่วโมงก็ไม่ได้ขึ้น
ไม่ใช่ว่ารถไม่มีนะแต่ว่ารถมันแน่นขึ้นไม่ได้
แล้วก็บางวันก็

ในแต่ละวันสิทธิกรวุฒิฐานทวีกิจ

มีค่าใช้จ่ายสำหรับใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ

แต่เขาเริ่มมีความหวังกับคุณภาพชีวิต

เมื่อรัฐประกาศก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง

รถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่ทุกคนรอรอมานาน

น่าจะช่วยแบบให้การเดินทางดีขึ้น

โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ลาดพร้าวสำโรง
มีทั้งหมด ยี่สิบสาม สถานี ระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร
มีจุดเริ่มต้นจากสี่แยกรัชดาลาดพร้าว
มุ่งหน้าถนนลาดพร้าวฝั่งขาออก
เลี้ยวขวาไปทางถนนศรีนครินทร์
ถนนเทพารักษ์ ปลายทางสถานีสำโรง โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู แครายมีนบุรี เป็นอีกหนึ่งโครงการ
ที่เป็นความหวังของประชาชนในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีที่จะสามารถบริหารจัดการเวลาการเดินทางให้ดีขึ้นได้ สำหรับคนที่ไปมีนบุรีนะคะน่าจะสะดวกเพราะตอนนี้มันก็มีรถตู้ปากเกร็ดมีนบุรีอยู่ก็อาจจะช่วยได้บ้างจากตรงนี้ไม่ต้องไปต่อปากเกร็ดในอนาคตเราไม่รู้หรอกค่ะว่าว่าระบบขนส่งของเรามันจะเป็นไงมันอาจจะดีขึ้นโดยรวมองค์รวมทั้งทั้ง

ให้ประชาชนใช้บริการได้ในปี สองพัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน